มาอีกที่หนึ่งนะครับที่อำเภอกำแพงแสนจังหวัดนครปฐม
คือชาวบ้านตอนนี้เขาภาวะมองลงไปในน้ำ

คือต้องส่องดูว่าจราเข้ที่มันหลุดมาจากฟาร์มมันอยู่ตรงไหนบ้าง
แล้วเมื่อวานชาวบ้านเขาจะมีความสุขกับเมื่อวานเป็นวันลอยกระทงเนี่ยนะ
ชาวบ้านกลัวแหล่งน้ำมากนะครับ
เพราะว่าในพื้นที่ตรงนี้ชาวบ้านกับเจ้าหน้าที่ช่วยกันจับจราเข้ที่หลุดมาได้แล้ว

ตัวนี้เป็นตัวที่หกแล้วมันตัวใหญ่มาก

นะครับเป็นจอราเข้ขนาดใหญ่ที่ถูกชาวบ้านช่วยกันจับไว้ได้
ในพื้นที่หมู่สี่ตำบลทุ่งลูกนกอำเภอกำแพงแสนจังหวัดนครปฐม
โดยนายประยูนใจตรงเล่าให้ฟังบอกว่า
เมื่อเวลาเที่ยงเที่ยงคืนนะฮะดึกดื่นแล้วนะฮะเที่ยงคืนเศษ

หลานชายขี่รถจักรยานยนต์ไปซื้อของ
และพบเห็นจราเข้สองตัวขึ้นมาจากบ่อทราย
ก็เลยเรียกให้ชาวบ้านคนอื่นมาช่วยกันจับ

ส่วนอีกตัวนะครับมันหนีไปตามความมืด
กระทั่งช่วงเย็นของเมื่อวานนี้
นายธนพลปั้นโตชาวบ้านในพื้นที่
ก็ออกเดินสำรวจบริเวณบ่อทรายร้าง
ก็ไปพบจอราเข้ขนาดใหญ่อีกหนึ่งตัว

ก็เลยเรียกชาวบ้านมาช่วยกันจับ

กับที่เห็นเมื่อช่วงกลางดึกของคืนวันก่อน
แล้วก็นับเป็นจราเข้ตัวที่หกแล้ว
ที่ชาวบ้านช่วยกันจับไว้ได้

หลุดออกมาจากฟาร์มเพาะเลี้ยงในหมู่บ้าน
ตอนนี้สั่งเลยนะฮะสั่งลูกหลานเลย
อย่าลงไปเล่นน้ำในคลองชมประธานที่อยู่ใกล้
อย่าไปในบ่อทรายอย่าไปในแหล่งน้ำต่างเด็ดขาด
เพราะกลัวว่าอาจจะมีจราเข้หลุดออกมา

และแต่ละตัวมันตัวใหญ่ทั้งนั้นนะครับ
ด้านของนายศิระบุญแทนประหลัดอำเภอกำแพงแสนเปิดเผยนะครับว่า
จะมีการเข้าตรวจสอบฟาร์มจอราเข้ในวันนี้
เพื่อตรวจนับจำนวนจอราเข้
ว่ามีจำนวนจอราเข้ครบถ้วนตามใบขออนุญาตหรือไม่
แล้วก็มีตัวไหนอีกที่มันยังหลุดอยู่นะครับ

เพราะว่าตัวที่ชาวบ้านจับได้เป็นตัวที่หกแล้ว
ก็ไม่รู้จะมีตัวที่เจ็ดตัวที่แปดอะไรอีกหรือเปล่านะครับ
แล้วก็ตอนนี้หากพบว่าจราเข้หลุดออกจากฟาร์มอีก
ก็จะพักใบอนุญาตทันทีเลยนะฮะ